จะพาไปกินก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยจั๊บโรงหนังย่านเยาวราชร้านนี้โอ้โห เอาลงได้แล้ว
บอกเลยสุดจัดจริงๆติดตามกันในช่วง ตลอด กินตลอดกิน

มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะ
ครับหรือเราทำเป็นจริงแต่ว่าการบริหารร้านเนี่ย ต้องอาศัยประสบการณ์
ลูกต้องคอยสังเกตว่าควรจะบริหารร้านยังไงทำยังไง
สวัสดีครับ ผมตีครับเจ้าของร้านก๋วยจั๊บอ้นโภชนานะครับผม
ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาเอ่อมีที่มาจากคุณพ่อเคยเป็นลูกน้องอาเจก
เมื่อสมัย สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ
พอคุณพ่อเริ่มมีครอบครัว คุณพ่อก็ขอให้เด็กมาเปิดร้านก๋วยจั๊บของตัวเองครับ
สูตรของก๋วยจั๊บเนี่ยมาจากเมืองจีนเลย
แล้วตอนนั้นคุณพ่อก็ยังเป็นลูกน้องอาเจกก็เอาสูตรนี้มาด้วย
จุดเด่นของก๋วยจั๊บเรานี่ยังคงเหมือนเดิมณตอนที่พ่ออยู่ ครับ
ก็คือหนัก ไปทางเครื่องเทศแล้วก็จะมี ปาท่องโก๋ที่เพิ่มเป็นท็อปปิ้ง
สำหรับทานกับก๋วยจั๊บซึ่ง ร้านอื่น ที่ขายก๋วยจั๊บเขาไม่มี
ส่วนร้านเราจะมีแต่ปลาท่องโกด้วย
วัตถุดิบของร้านเรานี่เราจะเลือกวัตถุดิบ
เฉพาะที่แล้วเราไว้ใจว่า
วัตถุดิบของเขามีพวกเครื่องใน
เราก็จะหาร้านที่เราไว้ใจว่าเครื่องในเขาทำมาสะอาด
หมูที่เอามาก็คัดพิเศษ
หมูกรอบของเราจะทอดใหม่วันต่อวันนะครับ
ยังใช้วิธีเดิมในการใช้เตาถ่านในการทำอาหาร

เชิญชวนคนที่มาเดินเที่ยวเยาวราชนะครับ
ลองมาชิมนะก๋วยจั๊บอ้นโภชนาหน้าโรงหนัง
นะครับก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวเลือกให้กับ
คนที่มาเดินเที่ยวเยาวราชนะครับ

มาได้ตั้งแต่ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ

ก๋วยจั๊บของเราเนี่ยยังคงสูตรเดิม
เหมือนคุณพ่อยังอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายคน
ความผูกพันกับร้านนี้นะ ใช่ดิฉันเหมือนกันนะไปบ่อยนะเมื่อก่อนตอนไปเยาวราชต้องแวะ ร้านหนึ่งร้านที่ไปเยาวราชต้องกิน ต้องแวะ นะมีโอกาสลองไปร้านนี้ดู ถูกอกถูกใจแน่นอน